เอาล่ะครับไปดูกันที่ข่าวนี้ครับคุณผู้ชมครับเป็นผลกระทบจากโควิดมันต่อกันเป็นลูกโซ่ลูกโซ่ลูกโซ่ลูกโซ่นะฮะคือคนที่ดูแลพ่อแม่ผู้สูงอายุเนี่ยนะครับปรากฏว่าได้รับผลกระทบคือ ค่าน้ำค่าไฟค่าผ่อนบ้านไม่ได้จ่ายมาแล้วสามเดือน นะฮะตอนนี้จะอยู่ยังไงอะอยอืมากจะให้คนใจบุญนะครับช่วยเหลือครอบครัว

สนับสนุนล่ะช่วงนี้นะ จึงต้องใช้เงินเก็บที่มีแล้วก็เบี้ยยังชีพคนชรา
แล้วก็คนพิการประทังชีวิตไปก่อนโดยมีเพื่อนบ้านใจบุญนะ
เอาเศษขวดพลาสติกมาให้ขาย เดิมนะในบ้านเนี่ย
แบ่งให้เช่าห้องหนึ่งรายได้เดือนละ สองพันห้าร้อย
ผู้เช่าเนี่ยที่เคยเช่าจะออกค่าน้ำค่าไฟ แปดสิบ
แต่จากสถานการณ์โควิด สิบเก้า เนี่ยนะครับโรงงานปิด
คนเช่าก็กลับบ้านนี่ พอคนเช่ากลับบ้านขาดรายได้ครับ
ไม่มีคนช่วยจ่ายค่าน้ำค่าไฟ รวมถึงตอนนี้ไม่ได้ผ่อนบ้านมาสามเดือนแล้ว
ลูกสาวที่เคยทำงานส่งเงินส่งเงินมาให้หลานนะฮะ
ถูกลดเงินเดือนห้าสิบเปอร์เซ็นต์จากที่เคยส่งให้หลานเท่าไหร่
ไม่รู้แต่ตอนนี้เหลือเดือนละห้าร้อย คุณยายก็เลยวิงวอนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับ
ผู้ใจบุญนะครับช่วยเหลือเถอะค่าน้ำค่าไฟค่าผ่อนบ้าน
สามารถบริจาคเงินเข้าบัญชีธนาคารกสิกรนะครับ
ชื่อบัญชีนางสาวบุญตาสุขเจริญหมายเลขบัญชีนั้นปรากฏอยู่บนหน้าจอนะครับ